ที่ปากช่องนครราชศรีมาครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นคดีที่เราก็นำความคืบหน้ามาให้ติดตามอยู่สองวันแล้ว
คดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เป็นคนงานก่อสร้าง
ถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องพักคนงานในแคมป์ก่อสร้างที่ปากช่องนครราชศรีมา
เขาก็มีทั้งห้องที่มีคนงานอยู่กับห้องที่ว่างอยู่
ผู้ตายเนี่ยก็คือนายประกอบชะบำรุงอายุสี่สิบห้าเขาอยู่ห้องหนึ่งห้องที่ยี่สิบเก้า
กับภรรยาชื่อนางบุญภาเพชรชะอายุห้าสิบสามภรรยาอายุเยอะกว่า
ภรรยามีลูกติดเป็นผู้ชายตัวผู้ตายเองเขามีลูกติดกับเมียเก่านะ
แต่ตอนนี้เขามาอยู่ด้วยกันอยู่ดีหายไปแล้วพบเป็นศพในห้องว่างอีกห้องหนึ่งห้องที่สามสิบสี่
เนี่ยครับในสภาพถูกเสือห่อเอาไว้ด้วยนะครับตำรวจก็สอบจนสุดท้ายแล้ว
นางบุญภาภรรยาของนายประกอบก็ยอมสารภาพว่า ได้วางแผนกันกับลูกชายที่เกิดกับสามีเก่าของตัวเองชื่อนายสุชาติเกิดรีอายุสามสิบสาม
ซึ่งตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกสะใภ้ของ ภรรยาของลูกชายด้วยเป็นลูกสะใภ้ของตัวเองอะก็มาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย วางแผนกันก็คือให้กินยานะจนหลับนะครับแล้วก็ให้ลูกชายมาทุบเขา เอาศพไปอำพรางเอาไว้นะครับ เพราะว่า คืออ้างค่ะ ว่า นายประกอบเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ แล้วชอบทุบตีทำร้ายตัว ก็เลยทนไม่ไหว อืม

ก่อเหตุจะคือนางบุญภาภรรยาใหม่ของพ่อเพราะที่ผ่านมาก็เคย
เจอนางบุญภานะนางบุญภาในฐานะแม่เลี้ยงเนี่ย
เพราะว่าเคยไปอยู่กับพ่อที่แคมป์คนงานเดือนนึง
ก็เห็นว่านางบุญภาก็ดูแลพ่อกับตัวเธอเป็นอย่างดี
นางบุญภายังบอกว่าที่นางบุญภาบอกว่าพ่อของเธอทุบตีเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าพ่อดีกับนางบุญภาและลูกชายของนางบุญภามากนะ
อย่างนายสุชาติผู้ต้องหาที่ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่เนี่ย
จะดาวน์รถ พ่อก็เป็นคนไปค้ำประกันให้เดือนไหนผ่อนไม่ทัน
ก็มาขอเงินก็ช่วยให้เงินผ่อนให้
แต่ทำไมทั้งสองแม่ลูกถึงมาทำกับพ่อของเธอได้แบบนี้
ไม่เข้าใจว่าเขาใช้คำว่าพ่อทุบตีเขาไปถามคนไหนก็ได้อะ
ไม่มีใครเชื่อหรอกคำนี้เพราะว่าพ่อหนูเป็นคนใจดีมาก
ครั้งสุดท้ายพ่อโทรมาไม่ได้รับ
พ่อก็ส่งข้อความมาในไลน์ว่าพ่อจะปิดเครื่องแล้วนะลูกรัก
พ่อนอนแล้วนะ เราโทรกลับไปก็ไม่ได้แล้ว
เช้าวันต่อมาเขาก็ได้ข่าวเขาว่าเขาเสียแล้วอะค่ะพี่
มีคนส่งข้อความมาในเฟสว่ารู้หรือยังพ่อตายแล้วนะ
หนูก็ทำอะไรไม่ถูกหนูก็โทรกลับไปในไลน์ของพ่อไม่ติดแล้ว
โทรกลับเบอร์พ่อก็ไม่ติดแล้วก็โทรกลับไปหาอา

หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะติดต่อเขาสองคนไม่ได้เลย
หนูไม่เข้าใจว่าเขามาทำพ่อหนูทำไมพ่อหนูเป็นคนจิตใจดีมากค่ะ
ใจดีทุกคนในแคมป์รักเขาหนูก็เลยไม่เข้าใจว่าใครจะมาทำเขาอย่างเงี้ย
มันไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างพ่อจะโดนตีตายอะ
มันไม่น่าเป็นเขาอะ แล้วพอมารู้ว่าเป็นเขาทำอะ
พอรู้ว่าเป็นอาทำตอนแรกหนูเป็นห่วงเขามากที่โทรหาเขาไม่ติด
ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรไปกับพ่อหรือเปล่า
พอหนูโดนพ่อหนูรู้ว่าเป็นเขาจริง
หนูก็ทำอะไรไม่ถูกอะพี่เหมือนแบบ เขาโดนคนที่เขาไว้ใจที่สุดหักหลังอะ
เขาเอาลูกเขามาฆ่าพ่อหนูอะ ลูกเขาที่พ่อหนูถังออกรถให้
ไม่มีเงินมาหาพ่อหนูพ่อหนูเอาให้แล้วอยู่ดีมาฆ่าพ่อหนูทำไมอะพี่
นี่ฮะเราก็ไปฟังอีกฝ่ายให้นะ

เพราะฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างเอาไว้อย่างพี่สาวของนายประกอบผู้ตายเนี่ย
บอกว่าที่นางบุญภาเมียใหม่ของน้องชายบอกว่าน้องชายเธอชอบทำร้ายทุบตี
น้องชายเธอเป็นคนเจ้าชู้ชอบมีกิ๊กเนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะ
คือยอมรับว่านายประกอบเป็นคนพูดจาดี ชอบพูดจาดีกับทุกคน
อาจทำให้นางบุญภารู้สึกหึงหวงแล้วก็คิดไปเอง
พี่สาวของนายประกอบบอกว่า เคยเจอนางบุญภาเนี่ยนะดูแล้วก็ไม่ใช่คน เหมือนกับจะจิตใจโหดร้ายนะ
ตอนแรกนะตอนที่น้องถูกฆ่าแล้วพบศพในห้องพักคนงานที่เกิดเหตุเนี่ย
พี่ของนายประกอบบอกว่ายังสงสารนะ กะว่าจะชวนน้องสะพ้ายเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าน้องชายเราตายแล้วสามีตายกะจะชวนมาอยู่ด้วยกัน
พอมารู้ว่าเอาสุดท้ายแล้วคือคนบงการจัดฉากฆ่าน้องชายเธอเนี่ยพี่บอกโอ้โหรับไม่ได้จริงๆ
ที่เขาเข้าใจมันเข้าใจผิด น้องชายไม่เจ้าชู้ รักผู้หญิงคนนี้คนเดียว
เขาเคยบอกกับทางญาติหรือพี่สาวไหมว่าเขาคิดยังไงกับภรรยาคนนี้
เขาสงสาร สงสารไม่ทิ้ง ทั้งที่มีก็คนมาเนี่ยก็ล้อกันว่ามีเมียแก่
แต่ก็ไม่เคยคิดทิ้งสงสารเขาบอกทิ้งไม่ได้เพราะลำบากมาด้วยกัน

ใช่ แล้วก็พยายามที่จะสร้างตัวสร้างฐานะให้มั่นคงมีงานทำเป็นหลัก
และจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งซื้อบ้านหลังเล็กไว้บรรปลายชีวิตให้เขาพัก
แล้วมันก็จะทำงานเลี้ยงเขาได้เขามาทำซะเองอย่างนี้มันรับไม่ได้
ทุกคนทุกคนพี่น้องทุกคนรับไม่ได้ มันโหดเกินไป มันไม่ใช่ไง ใช่ไหม ไม่มีใครรับได้หรอก
เราก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมให้น้องของเรา

มารูปร่างเหมือนคนเราเนี่ยเหมือนคนเราปกติไม่มีแผลไม่มีอะไรทั้งหมดค่ะ
มาก็แบบแบบเศร้าร้องไห้บอกว่า มัน ตื่นมาตอนที่มันโดนไปมันรู้สึกเจ็บ
มันโดนที่บ้องหูก่อนโดนทั้งหูก่อน แล้วมันรู้สึกเจ็บแล้วก็ โดนหวดที่หน้าแล้วก็ ลืมตามาเห็นคนในห้องนะสี่คน
แล้วมันก็โดนบล็อกเข้าตรงคอเนี่ย มันก็ไม่รู้สึกแล้วมันเห็นในห้องแค่สี่คน
แล้วมันก็บอกว่ามันเอากระเป๋ากูไปด้วยเนี่ยมีพระด้วยมีแหวนเงินพระอะไรก็มั่งก็ไม่รู้มันเอากระเป๋ากูไปหมดเลย
ก็มีสร้อยมีแหวนอะไรอย่างนี้
อันนี้น้องสาวผู้ตายเขาเล่าว่าพี่ชายมาเข้าฝันนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่แคมป์คนงานจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปเจอคนงานคนหนึ่งเขาบอกว่าพอเขาเห็นข่าวทางโทรทัศน์เมื่อวานเนี่ยแล้วเห็นหน้าคนร้ายที่เป็นคนฆ่าลุงประกอบเนี่ย
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะมีภาพของนายสุชาติเกิดรี อายุสามสิบสามปีที่เป็นลูกชายของนางบุญภานะ เนี่ยฮะ
นางบุญภาบอกว่าเนี่ยลูกมาฆ่านะวางแผนกันแล้วลูกเป็นคนเข้าไปฆ่าไปทุบเขาแล้วเอาศพไปทิ้งนะครับ
คนงานในแคมป์บอกว่าพอเห็นภาพข่าวเนี่ยจำได้เลยว่า นายสุชาติเกิดรีคนนี้ก่อนจะเกิดเหตุสองวันขี่จักรยานยนต์มาที่แคมป์คนงาน
ค่ะ มาหลายรอบด้วยตอนนั้นยังเอ๊ะใคร เป็นใครที่ไหนยังไงมาทำไม จนอีกสองวันก็มีเหตุลุงประกอบถูกฆ่าตายนั่นแหละ อืม
ก็เลยเชื่อว่าต้องมีการมาดูลาดเหลาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องวางแผนแน่นอนวางแผนล่วงหน้าแน่นอนนะฮะอันนี้ ชาวบ้านที่นั่นบอกนะครับ
ส่วนตำรวจนะครับตอนนี้สพปากช่องกำลังติดตามตัวอยู่นะครับตามทั้งนาย สุชาติเกิดรีลูกชายของนางบุญภาที่ถูกควบคุมตัวอยู่แล้วนะครับนางบุญภา
รวมทั้งลูกสะพ้ายด้วยนะเดี๋ยวจะต้องเอามาขยายผลต่อและคาดว่าน่าจะมีเพื่อนของนายสุชาติอีกคนหนึ่งด้วยที่ก่อเหตุด้วยกัน นะ
เพราะฉะนั้นที่นางบุญพาบอกว่าลูกชายเป็นคนเข้าไปในห้องคนเดียวไปลงมือฆ่าทุบเขาคนเดียว เดี๋ยวก็ต้องขยายผลต่อว่าตกลงแล้วจริงหรือเปล่า ตัวนางบุญพาจะก่อเหตุด้วยไหมนอกจากแค่วางแผนกับลูก ลูกสะใภ้ที่บอกว่าก็นั่งรออยู่ที่ห้อง กับตัวนางบุญพาเนี่ย จะไม่รู้เห็นอืม ค่ะ จริงหรือเนี่ย ก็ต้องรอขยายผลก่อนนะครับรวมทั้งเพื่อนของนายอืม